ไปที่ชลบุรีครับคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปีนะฮะในวันวาเลนไทน์ท่านได้ดอกกุหลาบแดงดอกแรกครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บ้านหลังใหม่ด้วยเพราะว่าแม่บ้านหลังเดิมของท่านนั้นถูกไฟไหม้ไปครับ

นี่เราย้อนให้ดูนาทีชีวิตเหตุการณ์ระทึกนะครับ
ที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งมกราคมปีที่แล้ว
ไฟไหม้บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่ง ตะบนพานทอง

เป็นบ้านไม้เก่าของคุณยายนิพาอนุวัฒน์อายุเจ็ดสิบแปดปี
อาศัยอยู่กับลูกชายครับท่านพิการติดเตียงนะฮะ
วันเกิดเหตุเคราะห์ดีนะมีคนข้างบ้านเห็นและเห็นไหมครับ
รีบเข้าไปถามหารีบเข้าไปปลุก
แล้วก็อุ้มทั้งสองคนออกมาจากบ้านแล้วก็ช่วยกันดับไฟ
ต่อมาชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซมบ้านนะครับ

คือต้องบอกว่ามันมันช่วยกันแดดกันฝนไม่ได้นะครับทำให้เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับรองนายกเทศมนตรีตะบน
ทองท่านประสานผู้ใจบุญนะครับมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณยายนี่นี่บรรยากาศผิดกันเลยนะครับ
นี่คือเมื่อวานนี้ครับบ้านเสร็จเรียบร้อย

ก็มอบข้าวสารด้วยนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์นะฮะที่จะใช้ในบ้าน

ที่สำคัญนะครับเนื่องในวันแห่งความรัก
เจ้าหน้าที่จึงนำดอกกุหลาบสีแดง

นี่เป็นกุหลาบดอกแรกในชีวิตของยายเลยนะ
ตั้งแต่สาวมาเนี่ยยายยังไม่เคยได้กุหลาบสักดอกนะครับ
ยายก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ

ดีใจมากๆเลยอะค่ะ
เพราะว่าในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะได้ตรงนี้จริง
ริงครับ เสียไหมครับว่าจะมีวันนี้ ไม่คิด

ดีใจที่สุดในชีวิตเลย
อยากฝากขอบคุณผู้มีพระคุณยังไงบ้างครับ
ให้ท่านเป็นเจ้าคนนายคนตลอดชาติตลอดชีวิต
และให้ท่านรวยมากๆเลยค่ะ